ตอนนี้ถือว่าใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับสำหรับการประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบเอ็ด
วงการบันเทิงทั่วโลกกำลังรอคอยแล้วก็รอฟังผลกันอยู่นะครับ
งานจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
ซึ่งการจัดงานในปีนี้จะมีอะไรที่น่าติดตามและเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ติดตามจากรายงานครับ
หรือที่รู้จักกันดีในชื่อรางวัลออสการ์ซึ่งรางวัลใหญ่ของงานในปีนี้
ที่ทำรายได้ทะลุ สองพันหกร้อย ล้านบาททั่วโลก และถือเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้มากที่สุด
ส่วนตัวเต็งอีกเรื่องคงหนีไม่พ้นภาพยนตร์นอกกระแสอย่างโรมา
ที่พูดถึงชีวิตของสาวใช้ท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมืองในยุค เจ็ดสิบ ของเม็กซิโก
ที่ได้เข้าชิงรางวัลกว่า สิบ สาขาด้วยกัน
ที่มีเนื้อหาเสียดสีชีวิตในวังอังกฤษ โดยมีรายชื่อเข้าชิงถึง สิบ สาขาเช่นกัน
ไฮไลท์สำคัญของออสการ์ในปีนี้ คงหนีไม่พ้นการได้วงร็อกระดับตำนานอย่างวงควีน
ที่ได้ตอบตกลงมาขึ้นแสดงสร้างสีสันให้กับงานในปีนี้

คือการที่ทางผู้จัดงานได้ตัดสินใจยกเลิกการมีพิธีกรหรือโฮสต์ในงาน
ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี และครั้งที่ สอง ของประวัติศาสตร์ออสการ์
เพราะไม่สามารถหาผู้ที่เหมาะสมได้
เนื่องจากได้มีการโจมตีเกี่ยวกับการเหยียดเพศของพิธีกรที่วางตัวไว้ก่อนหน้านี้
ทางผู้จัดงานยังลดเวลาออกอากาศ
เพื่อให้โชว์ในปีนี้มีความกระชับมากยิ่งขึ้น
หลังจากที่ได้รับเรตติ้งลดลงทุกปี โดยมีหลายฝ่ายให้ความเห็นว่า
โชว์นั้นยาวและน่าเบื่อ อีกทั้งยังไม่มีสิ่งแปลกใหม่
จึงต้องปรับปรุงให้โชว์มีความสนุกมากยิ่งขึ้น
งานประกาศผลรางวัลออสการ์ในปีนี้ยังคงจัดขึ้นที่ดอลบี้เตียเตอร์
ตามเวลาของสหรัฐ หรือเช้าวันจันทร์ตามเวลาของประเทศไทย ณัฐชากิตโมก ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน